สวัสดีครับได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับพวกเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
อย่าเพิ่งตกใจนะอยู่กับพวกเราสองคนไปก่อนผมชนะและน้องจูด้งนะครับ
ใช่ครับ เออตรงไหนนะ เดี๋ยวคุณชิสาเขาก็โผล่ออกมา
บ้าแล้วคนอะไรอยู่ใต้สคริปต์ เออไม่มีแต่อย่างนี้คุณผู้ชมครับ
หนาวนี้กอดใครหนาวไม่กอดกัน

จะปรากฏที่หน้าจอเราเลยนะครับ
จะส่งคนให้ไปกอดถูกไหม ใช่ผมนี่แหละ งั้นก็ส่งมาทักทายกันหน่อยนะครับ
ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวระวังสุขภาพกันด้วย
เพราะว่าใกล้จะปีใหม่แล้วครับยิ่งช่วงปีใหม่หลายคนก็เดินทางไปนู่นนี่นั่น
เราก็เป็นห่วง ใช่ นะฮะเอาเป็นว่าถ้าใครนะฮะยังไม่มีที่จะไปหรือว่าทางของสมคใช่ไหม
ทางขอสมกตอนนี้เขาบอกว่ามีรถเมย์บริการฟรีแล้วนะครับแต่แต่ว่าจะเป็นเส้นทางไหนบ้าง
เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ ข่าวดียังมีเยอะแยะมากมายแต่น้องจูด้งมาที่ข่าวดีเรื่องนี้ก่อน
ใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาบอกว่าทางภาครัฐเพิ่มเงินให้ครับ
คุณผู้ชมใจเย็นแล้วติดตามเราไปเรื่อยนะ
เรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนที่เขาเรียกกันติดปากเนี่ย
ทางคณะรัฐมนตรีนะครับเขาได้มีมติเห็นชอบมาตรการในการช่วยเหลือ
โดยเพิ่มเงินพิเศษเอาเป็นว่าคล้ายกับโบนัส
เพิ่มให้ในเดือนอะไรเดือนมกราคมปีหน้า
เริ่มเปิดหัวมาต้นเทปก็โบนัสให้เลย

ผู้ที่ถือบัตรนะประมาณสัก สิบสามจุดสอง ล้านคนก็ประมาณ สิบสามล้านสองแสนคนเนี่ย
เขาจะมีเงินให้อีกตั้งสองร้อยเลยนะ
เรื่องของเรื่องเพื่อเป็นการบรรเทาความทุกข์ของผู้ที่มีรายได้น้อยนั่นเองนะครับ
จะเพิ่มยังไงบ้างก็คือจะให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย
อีกคนละสองร้อยบาทเป็นเวลาหนึ่งเดือนก็คือเดือนมกราคมนั่นแหละ
ก็คือใครที่มีวงเงินต่อเดือนนะสองร้อยบาทเนี่ย

ส่วนใครที่ได้รับสามร้อยบาทต่อเดือนก็จะได้เป็นห้าร้อยบาทต่อเดือน
โอ้ถือว่าดีนะแต่บอกแบบนี้ละกันว่ามาตรการนี้เพิ่มให้เฉพาะเดือนมกราคมนี้เท่านั้น
พูดง่ายมันก็เหมือนเป็นโบนัสนั่นแหละคุณจูด้ง
ใช่ครับนี่ฮะดีมากๆเลยนะเพิ่มสองร้อยบาทจุกๆกันไปเลย แล้ว
ยิ่งถ้าปีใหม่หลายคนก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายอย่างเช่นการไปสวดบนข้ามปีถูกไหมคุณจูด้ง
ใช่ครับสวดมนต์ข้ามปีแต่ว่าตรงนี้เนี่ยทางขสมกเขาบอกเขามีรถเมย์บริการฟรีด้วยนะ
ส่วนจะเป็นเส้นทางไหนบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ
นี่เลยครับก็คือในช่วงของวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้นะครับจนถึงสี่มกราคมปีหน้า
เขาจะจัดรถไงให้วิ่งวันละ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ คัน จัดเดินรถเชื่อมต่อสนามบินห้าเส้นทางเลยนะ โอ้โห
วันละประมาณสักสี่สิบหกคันฮะเพื่อเป็นการเชื่อมต่ออีกต่างหากเพราะว่าอะไร
สถานีขนส่งเนี่ยเขามี ห้า สถานีกับ สามสิบห้า เส้นทางใช่ไหมก็เชื่อมต่อเป็นทางยาวตามกราฟิกที่เราขึ้นให้
แล้วมีการจัดรถเมฟรีสามเส้นทางเพื่อรับส่งประชาชนที่มาร่วมกิจกรรม
สวดมนต์ข้ามปีที่วัดโพสวดมนต์ข้ามปีเลยนะ
แล้วยังขยายเวลาเดินรถที่ผ่านสถานที่ที่เขาเขาดาวกันไง
เขาดาวเขาดาวอยากจะไปเขาดาวแต่เขายังไม่มีใครเลย อาอุ๊ย แต่อย่างนี้ละกันนะครับแต่ละโครงการที่เขาออกมายังไงคุณผู้ชมไปเช็คเส้นทางให้ดี ว่ามันผ่านหน้าบ้านของคุณผู้ชมหรือไม่ ถูกไหมไม่ใช่ว่าจะไปยืนรออยู่หน้าบ้านแล้วเอ๊ะรถเมล์ไม่มา สายนั้นมันไม่ ครับใช่ เออ

ซื้ออาหาร มากินข้าวกัน เนี่ยปลาลังปลาร้าบองอะไรกระจายเต็มไปหมดแล้ว เรื่องของเรื่องพ่อหนุ่มคนนี้ที่เอาปืนมายิงหน้าร้านเนี่ย จะไปสั่งปลาร้าบองแล้วเหมือนไปทะเลาะกับเจ้าของร้าน สุดท้ายเนี่ยไปขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเอาปืนไปยิงหน้าร้านลูกค้าวิ่งหนีกันให้วุ่นเลยครับ ครับ เออ โอ้โห ครับ เออ โอ้โห
งานนี้มีคนได้รับบาดเจ็บด้วยนะ เฮ้ย
ยังเคราะห์ดีไม่ได้เจ็บจากลูกปืนแต่เจ็บจากการที่ว่าวิ่งหนีไง

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงกลางเดือนคุณผู้ชมวันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมานี่เอง
แต่ที่ต้องมาเล่าให้ฟังเพราะว่าคดีนี้มีความคืบหน้าแล้วนะ
ช้เวลาพอสมควรแต่สุดท้ายก็นำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีได้แล้ว
เหตุมันเกิดนะครับคุณผู้ชมครับที่ร้านพี่เสือปลาร้าบองสาขาตลิ่งชันกรุงเทพนี่แหละฮะ
ร้านเนี้ยอยู่แถวถนนเลียบทางรถไฟตลิ่งชันลูกค้ากำลังนั่งกินอยู่
คุณดูในภาพดิต้องวิ่งหนีตายอะโอ้โหปลาลงปลาร้าบองไม่กินแล้ว
กินแล้วหนีดีกว่า นั่นน่ะสิ อะอย่างนี้ครับ กลัวค่ะ
คนที่ก่อเหตุชื่อว่านายเอกนะเจ้าของร้านพี่เสือเนี่ย
เขาบอกว่ารู้จักดีเคยมากินที่ร้านอาหารตรงนี้บ่อย
บ้านก็อยู่แถวนั้นแหละแล้วที่สำคัญคนก่อเหตุนายเอกเนี่ย
เห็นบอกว่ามีน้องชายเป็นตำรวจระดับสารวัตรเรื่องนี้ก็เลยต้องมาพูดคุยกันหน่อย
เพราะว่าตัวเจ้าของร้านเขากลัวไม่ได้รับความเป็นธรรมเกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ ช่วงเวลาที่นายคนนี้เดินเข้ามาเห็นไหมนายเอกเดินเข้ามาเนี่ย
ตอนนี้ยังคุยกันรู้เรื่องอยู่นะ แต่สักพักครับเหมือนว่าในเจ้าของร้านมาคุยด้วย ครับ
แล้วเหมือนโต้เถียงอะไรกันไปมาสักอย่างจนทำให้นายเอกผู้ก่อเหตุ
เหมือนมีอารมณ์โมโหโมโหทั้งทั้งที่เรื่องมันน่าจะเล็กมากผมว่านะ
เพราะว่าตั้งใจเนี่ยจริงตั้งใจจะมาสั่งปลาร้าบองแล้วก็จะมากินข้าว
คุณครับแค่คุณจะมาซื้อปลาร้าบองคุณไปทะเลาะเจ้าของร้าน
ถึงขั้นไปเอาปืนจะมายิงเขาเลยเหรอ มันเกินไปมันเกินไป นั่นสิ
อะคุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแล้วนะครับ
แล้วก็คุณตำรวจเองเนี่ยเขาก็ใช้เวลาอยู่พักนึงนะฮะ
ได้ออกหมายจับนายเอกหรือว่านายอาริทัศน์นวรัฐวิจิตร
อายุสี่สิบสี่ปีคนนี้นะฮะครับนายคนนี้มือปืนที่โมโหหิวปลาร้า

เนี่ยมาถึงผู้สื่อข่าวก็ถามพี่มีอะไรจะพูดไหมไม่มี

ครับ ทางตำรวจนะครับเขาก็ให้ทางเจ้าของร้านก็คือพี่เสือเนี่ยนะฮะ
ที่ชื่อจริงว่านายยอดเอี่ยมมหาหิงเจ้าของร้าน
พร้อมกับอีกหนึ่งคนที่เขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บก็คือนาย
ชรันกุลตรีโรธอายุยี่สิบแปดปี
คนนี้เป็นผู้เสียหายเดี๋ยวจะได้เห็นเพราะคิ้วเขาแตกนี่

อยู่ก็เห็นคนที่เขาถือปืนมาคนก่อเหตุ
ตะโกนโวยวายอะไรก็ไม่รู้บอกเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอ
ก็ไม่รู้หรอกใครเจ๋งไม่เจ๋งแต่พี่เล่นเอาปืนมายิงขึ้นฟ้า

แต่ยิงขึ้นฟ้าไปแบบนั้นไปโดนบ้านเรือนใครเขาเปล่าก็ไม่รู้

คุณผู้ชมต้องนึกภาพนะคุณวิ่งหนีกับเอาชีวิตรอด

เนี่ยแล้วมีคนที่เขาถ่ายคลิปกับพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้มันน่ากลัวไหมล่ะเพราะยิงไปแล้ว
ยังจะยิงอีกแล้วขู่อย่างเงี้ยโอ้โหอะโดนไปสามข้อหาแบบเต็มเต็มจุกจุกคาราเบล เออต้องรับไปละ
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองพกพาอาวุธปืนไปในหมู่บ้านเมืองสาธารณะ
รวมไปถึงทำให้คนอื่นเขากลัว แม่สิ้นลายเลยนะคะ
แค่เรื่องไม่ได้กินปลาร้าบองเนี่ยนะ โอ้โห จะหิวจัด นั่นน่ะสิ
อะไรขนาดนี้เนอะเออแต่เรื่องนี้คลั่งจริงวุ่นวายทั้งเกาะช้างเลยค่ะ
เพราะว่านุ่มคนนี้มาป่วนนะบอกว่าขอเงินหน่อยขอสาวหน่อยแถมขอพบนายกหน่อย

มา มาเนี่ยน้ำ
เนี่ยนายอำเภอ วันหน้าดีหนู
ดูค่ะ เดือด

อย่างแรกของเงินสดหมื่นนึง

อะไรอีก เห็นบอกจะขอเจอใคร ขอพิซซ่าด้วยนะคงหิวแหละ

แต่ว่าคำขอของคุณอาจจะไม่เป็นผลนะคะ

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่

เจ้าหน้าที่ตำรวจสภเกาะช้างนี่แหละเขาก็
ใช้รถบรรทุกหกล้อมาจอดขวางไว้เลยเห็นไหม

เพื่อที่จะสกัดรถเก๋งสีฟ้าคันนี้ค่ะ

ศักดิ์ศรีสืบสายอายุสามสิบแปดปี

นะคะแล้วก็ป่วนไปทั่วเลยนะคะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่บอกถ้าคุยไม่รู้เรื่อง

ค้อนปอนมาทุบโดยเทพเจ้าทอ
นั้นก็ค่อยดึงออกมาเนี่ยมีมีดเห็นไหม ไอ้แย่ๆออกมาเนี่ยมีดนะ เฮ้ย เห็นไหม
ไม่ใช่สเปรย์ทำให้กลิ่นหอม
เป็นสเปรย์ เท่านั้นไม่พอคุณชิสาดู
ยังมีปืนไฟฟ้ายิงเข้าไปอีก
คือเรียกว่าพยายามทุกวิถีทางที่จะสกัดจับหนุ่มคนนี้ได้
แต่เรื่องของเรื่องลักษณะเหมือนปืนไฟฟ้ายิงเข้าไปแล้วมันไม่โดน
ทำให้กระแสไฟมันไม่เข้าไง
กระแสไฟมันไม่ได้หมุนเวียนในตัวของคนร้าย
เขาก็เลยยังพูดได้อยู่ยังมีท่าทางดุร้ายอยู่
เจ้าหน้าที่ก็ขึ้นไปบนหลังคารถแล้วก็ทุบกระจกอีกด้านหนึ่ง
แล้วก็พยายามที่จะเปิดประตูดึงตัวเขาออกมา
เห็นแบบนี้นะนักท่องเที่ยวที่อยู่แถวนั้น
ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาติโอ้โหสนอกสนใจมากถูกไหม
แต่สุดท้ายนะคะก็สามารถจับเขาได้
ไปตรวจค้นสิ่งของต่างไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะคะ
แต่มีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและถุงใส่ซองยาที่ระบุข้างถุง
ว่าเป็นโรงพยาบาลจิตเวชแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา
คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพนะตอนที่เขาไปเจอยาต่างนั่นน่ะ
ยาเขาเยอะมาก เนี่ยผมเห็นมีทั้งเสื้อผ้าเขาด้วยที่อยู่ในตะกร้า จริงค่ะ
อันนี้คือยาเขานะ ยาเขาเยอะมากไม่รู้ยาอะไรนักหนา นี่ค่ะ
เป็นยาที่อาจจะใช้รักษาอาการจิตเวชคือเพราะมาจากโรงพยาบาลจิตเวชนะ
แต่ล่าสุดนะคุณตำรวจก็แจ้งว่าจากการที่ตรวจปัสสาวะและตรวจเลือด
พบกัญชาในร่างกายปริมาณมาก
นี่ก็ต้องดำเนินการส่งไปตรวจไปดูแลกันต่อไป
แต่ก็อย่าเพิ่งไปฟันทงนะว่ามันเกิดเหตุจากกัญชงกัญชาซะทีเดียว

เพราะว่าเขาก็มีถุงยาที่เกี่ยวข้องกับจิตเวทด้วย
ไม่รู้ว่าอาการคุ้มคลั่งนี่เกิดจากอะไรนะคะ

โอ้นี่นะฮะข่าวนี้ก็คลั่งเหมือนกันครับ
คนคลั่งไล่ทุบรถชาวบ้าน
และที่สำคัญนักข่าวของเราก็โดนทุบรถไปเหมือนกันครับ

คือชายคุ้มข้างมาทางสภ.ตากฟ้าด้วย
ก็เห็นไล่ทุบไล่อะไรนักข่าว
บอกไม่รู้มีไม้มีมีดหรือเปล่าไม่แน่
เนี่ยฮะโอ้โหเสียงดังตุ๊บ
แล้วเมื่อกี้คนคลั่งเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยฮะ
เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นที่บริเวณสี่แยกตากฟ้า
ถนนพหลโยธินครับพื้นที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองครับ
เกิดเมื่อค่ำวันจันทร์ที่ผ่านมาครับเวลาสามทุ่ม
แล้วก็จะมีชายคนนี้นะฮะที่ถอดเสื้อเนี่ย
อายุในราวๆห้าสิบปีครับ
สวมกางเกงขาสั้นตัวเดียว
ถือท่อนไม้ไล่ทุบทำลายข้าวของต่าง
รวมถึงแผงบาริเออร์แผงร้านค้า
ถังขยะบริเวณนั้นก็โดนเหมือนกัน
แถมไล่ทุบรถของประชาชนแถวนั้น

ใช่เยอะแยะเลยเรียกได้ว่ามีอะไรทุบทุกอย่าง
ก็โดนทุบด้วยเช่นกันนะคุณชนะคุณชิสา

เห็นรถนักข่าวไทยรัฐทีวีโดนทุบ
รถนักข่าวก็ทำให้นักข่าวไทยรัฐทีวีเขาเจ็บใจ

นี่ฮะก็ทำให้ชาวบ้านกับนักข่าวเนี่ยต้องพากันขับรถหนีเลยนะตอนนั้นเนี่ย
เพราะว่าเกรงว่าจะโดนทุบรถซ้ำอีกนะครับ
ทีมข่าวก็เลยประสานงานให้ตำรวจภูทรตากฟ้าเข้ามาระงับเหตุในครั้งนี้
แต่เมื่อตำรวจห้านายมาถึงชายคนนี้ก็วิ่งหนีเข้าไปในวัดตากฟ้าครับ
ทำให้ตำรวจและชาวบ้านเนี่ยต้องช่วยกันไล่จับโดยวิ่งตามกันไปเป็นระยะทางเนี่ยเกือบครึ่งกิโลเมตรเลย

เหนื่อยหอบเลยครับทำเอาตำรวจเหนื่อยไปด้วย
แต่สุดท้ายครับตำรวจก็ใช้ไม้งามเข้าควบคุมชายคลุ้มคลั่งคนนี้ไว้ได้แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลตากฟ้านะครับ
ไม้งามนี่อุปกรณ์สำคัญเลยนะคุณจูด้ง
ก็มักจะใช้ตอนที่เข้าค่ายลูกเสือค่ะ
ใช่เอามารวมกันแล้วก่อกองไฟ

มันเป็นโรคติดต่อมาจากคุณและคุณ อ๋อ

มาดูเรื่องนี้กันหน่อยก็หวังว่าจะจับได้เหมือนกัน
โจรรายนี้บุกเข้าไปในบ้านเขาแล้วไปขโมยเหล้า
ขโมยมาสามขวดเขาว่ากันว่าเป็นโจรที่มักน้อย
เข้าไปในบ้านทั้งทีเอาแค่เหล้าสามขวดนะครับ
แต่เอางี้ดูไปก่อนกับพฤติกรรมนี้
เพราะมันน่ากลัวน่ากังวลเพราะเกิดว่ามาอีกล่ะ
แล้วทำอะไรหรือว่าขโมยอะไรที่มันมากกว่านี้
ทางเหตุการณ์นี้นะครับคุณพี่อดุลเนี่ยเจ้าของคลิป
ก็เอามาให้ผู้สื่อข่าวของเราดู

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา
ช่วงกลางคืนนะเนาะทุ่มเศษนั่นแหละครับ
มีโจรขึ้นบ้านของน้องเขยเขา
ตรงนี้เป็นทาวน์เฮาส์หลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สิบสี่
ตะบนพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
นี่ครับภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพของพฤติกรรมผู้ก่อเหตุ
ก็คือโจรรายนี้เอาไว้ได้อย่างชัดเจน
เนี่ยฮะมุดตรงประตูเหล็กเข้ามานะ
แล้วเห็นเหล้าอยู่ใช่ไหม
เอาจริงเหล้าเนี่ยเต็มหลังเลยนะ
แต่เอาไปสามขวดสามขวดเอง

น่าจะทำให้เอาไปได้ไม่เยอะแหละ
แต่เอาจริงเขาไม่ได้มักน้อยหรอกครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ได้เหล้าไปแล้วยังไม่พอไปรื้อค้นเสื้อแจ็คเก็ต
ไปดูตรงนั้นกะว่าเผื่อมีตรงมีตังค์ไง
เท่านั้นไม่พอยังไปรื้อค้นทรัพย์สินนะแต่ก็ไม่ได้อะไรออกไป

ตัวผู้เสียหายนะพี่อดุลบอกว่าโจรเนี่ยที่เอาเหล้าไปแค่สามขวดเนี่ย
ไม่ได้ไปยุ่งกับทรัพย์สินอื่นอย่างเช่น
แล้วก็จักรยานเสือภูเขาไอ้ที่เห็นอยู่นะก็ของมีราคา

เนี่ยก็ผิดวิสัยโจรอยู่เหมือนกัน
พี่เขาก็บอกว่าเอ๊ะสงสัยสงสัยมันเป็นแบบนี้ได้ไหมคุณตำรวจและคุณนักข่าว
ลองดูกันหน่อย ไอ้โจรเนี่ยนะมันเอาเหล้าไปสามขวด
มันคงจะเอาไปจวดในช่วงปีใหม่

โฟกัสก็คือตั้งใจแค่เอาแค่เครื่องดื่มพอ
ส่วนตัวเขานะครับบอกว่ามันอาจจะเป็นคนเร่ร่อนอยู่แถวนั้นก็ได้
เพราะว่าเห็นว่าโจรรายนี้ออกมาจากป่า
เฮ้ยนี่มันเป็นที่มาของเขาว่า

เออใช่ คุณชิสาคุณเก่งมาก
ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้ตัวน้องเขยนะครับ
เขาเตรียมนำคลิปจากภาพของกล้องวงจรปิดเนี่ย
ไปแจ้งความกับทางตำรวจสภเมืองลำปางเอาไว้ก่อน
ทำถูกแล้วครับไปแจ้งความเอาไว้ก่อนนะฮะ
อย่างน้อยตำรวจเขามีหลักฐานมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพื้นที่บริเวณตรงนี้
แล้วถ้าเกิดว่าในพื้นที่นั้นที่ลำปางเนี่ย
มีเหตุในลักษณะนี้มีคนไปขึ้นบ้านขโมยคงขโมยของ
เขาจะได้แกะรอยกันถูกอาจจะไม่ได้ก่อเหตุที่นี่ที่เดียว
อาจจะไปก่อเหตุที่อื่นได้นะครับ
ใครมีเบาะแสแจ้งคุณตำรวจแล้วก็อย่าลืมระมัดระวังบ้านของเราด้วย
หรือระมัดระวังร้านค้าของเราให้ดี
โดยเฉพาะร้านหรือบ้านที่อยู่ริมถนน
เพราะมักจะมีคนขับรถผ่านไปผ่านมา
แล้วอยู่ดีวันดีคืนดีอาจจะมีรถพุ่งชนเข้ามาแบบนี้ค่ะ
โอ้โห คุณคะ วงจรปิดอาจจะดูเบลอ

แล้วสักพักมันก็ไหลไปที่บ้านหลังหนึ่งที่เปิดเป็นร้านขายของชำที่อยู่ข้างทาง
นั่นนั่นแหละค่ะคุณดูภาพไปแล้วก็ฟังเล่าไปด้วยเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนสายคลองปูนปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ
ตำรวจเนี่ยรีบมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยค่ะ

นะจอดอยู่ข้างถนนเนี่ยนะคะสภาพพังยับเลยค่ะ

นายอำนวยชัยทิพย์ธาราอายุหกสิบเก้าปี
คนนี้สำคัญคนขับแล้วนั่งอย่างนี้จุมปุ๊กเลย

สารภาพเลยนะบอกเลยว่าที่เขาเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาเมามาเมามากเลยค่ะ
ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้เห็นไหมเราถึงเตือนกันนะเมาไม่ขับเมาไม่ขับนะคะ
และห่างจากกันไม่ไกลค่ะพบรถกระบะอีกคันหนึ่งคันนี้สีบรอนทองนะคะ
ถูกชนท้ายอะอย่างที่คุณชนะบอกไปอะ
มันไหลไปอีกที่หนึ่งไง ไปที่ไหนล่ะที่ร้านขายของชำค่ะพุ่งไปเลยจ้า
ทำให้ข้าวของเขาเสียหายรวมทั้งมีรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่หน้าร้านเนี่ยล้มความเสียหายไปอีกสองคัน
คุณชิสาคุณคิดดูคนที่เกือบตายน่ะพูดตรงนะก็คือคุณยายท่านนั้น
ก็นั่งอยู่แถวนั้นน่ะนั่งอยู่ดีมีรถพุ่งมาน่ะ ครับ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะคุณยังมีแรงงานชาวเมียนมาได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคนด้วย
มีคนเจ็บนะงานนี้กู้ภัยก็เลยนำส่งไปที่โรงพยาบาลแกลง
ส่วนเจ้าของร้านคือนายสมัยประสิงห์ชอบนะคะเขาเล่าให้

จู่ก็มีรถกระบะคันนี้แหละพุ่งเข้ามา
เรียกว่าเฉียดไปนิดเดียวเท่านั้น

แล้วถามว่า แล้วคิดยังไงกับเรื่องนี้
เขาบอกว่ามันก็เป็นอุบัติเหตุแหละ

เชื่อว่าที่รอดมาได้เป็นเพราะบารมีของเสด็จเตีย

ยายเล่าให้ฟังหน่อยสิว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ย
เออก็โชว์ให้ดูเห็นไหมคะ

แล้วก็ยังมีพระเครื่องอีกหลายองค์ที่ห้อยติดตัวเอาไว้

ก็เป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างนะคะ
แต่ตำรวจบอกอะรอดได้ก็ดีละ
ส่วนคนที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ก็นำตัวคนขับไปตรวจวัดแอลกอฮอล
แล้วก็นำไปดำเนินคดีต่อไป

เรื่องของอุบัติเหตุเห็นไหมเราอยู่บ้านแท้
ใครจะไปคิดว่ามันจะมีเหตุมาใกล้ตัวเราขนาดนี้

แล้วก็รวมไปถึงคนที่จะขับรถในช่วงปีใหม่
เมาไม่ขับง่วงก็ไม่ขับดีกว่านะคะ ใช่ครับ
มาพาไปดูหมอลำกันหน่อยครับ

แต่สองคนนี้ไม่เลิกทำไมถึงไม่เลิก

พ่อ พ่อ แม่

กลับบ้านมาลำปิดแล้ว
ลุกลุก

ที่บอกว่าทั้งสองคนเนี่ยยังไม่เลิก

ยังไม่เลิกกลับบ้านไปอีกหรอครับ

และสองคนนี้ผมถามหน่อยครับ
เวทีหมอลำเนี่ยคุณชิสาปกติเนี่ย

ต้องสนุกสนานสิต้องลุกขึ้นมาเต้นสิ
เขามาเล่นร้องหมอลำ

แต่มันก็หนาวใช่ไหมล่ะอากาศแต่เนี้ย
ก็เป็นไปได้หรือว่าเต้นจนเหนื่อยจนหลับหรือเปล่าคุณ
หรือว่าอากาศมันจะดีแล้วเขาคิดว่าตรงนี้กางเต็นท์ได้
ไม่ดีหรอกครับมันกลางแจ้งไป
พาพ่อแม่กลับบ้านไปนอนเถอะคุณจู

ตื่นครับน่าจะตื่นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเก็บกลับบ้านไปนะครับผม
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นก็ถึงเวลาเลิกเขาก็เลิกประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืน
ไม่น่าจะถึงตีสองตีสามถ้าตีสองตีสามต้องไปที่อื่น

แถวเรียบด่วนเปิดยันเช้า

แต่รอดไปนะครับ ไปรอดไป
ใช้ชื่อว่ากิ่งหนึ่งศูนย์สองนะครับ ใช่แล้วค่ะ

หนุ่มคนนี้หน้าตึง

ใครจะไปกล้าเต้นด้วยพี่
โอเคพี่เอวเอวแบบว่าเอวพริ้ว

เออ คือยกให้เป็นตัวตึง

ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร
รำวงย้อนยุคใช่ไหม
ที่แบบว่าจะต้องมีพวงมาลัยมา
มีคนมาคล้องคอใช่ไหมอะไรให้
ก็จะได้เต้นกับเหล่าบรรดา

เต้นไปเต้นมาก็มีหนุ่มอยากจะมาเต้นด้วย

คือแบบว่าเขาดูดุดูน่าจริงจังเขาขำกันไปนะฮะ
แต่ก็สนุกสนานกันตามภาษานะคะ
ขอบคุณคลิปนี้ด้วยเนาะให้เราเห็นแล้วก็มีรอยยิ้มกันไปด้วย
อืมเอาจริงอยากมีโอกาสนะสักครั้งไปแบบว่างานลำวงอย่างนี้

และสิ่งที่เคยนี่คือไปเต้นแบบไหน?
บัดรอบกรุงวันนี้ฮะเดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ

ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ไม่รู้แบบไหนแหละแต่ไปดูก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านนี้เขาบอกว่าออ๋อ
อร่อยระดับราชาไปติดตามกันเลยในช่วง

บอกเลยว่าไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ขาหมูเขาก็เด็ดแต่ที่บอกว่าเนื้อเขาอร่อยระดับ
ราชาเพราะร้านนี้มีชื่อว่า ร้านราชาเกาเหลาเนื้อตุ๋นรสเด็ด ว่า
โอ้โหเป็นราชาแห่งเนื้อตุ๋นเลยนะคะ

หมูตุ๋นก็มีแล้วใครที่ชอบทานขาหมู
แต่ไม่อยากกินกับข้าวเพราะว่าเบื่อแล้วข้าว
เคยกินตั้งแต่เด็กแล้ว นี่กินกับอะไรได้ล่ะ กินกับเส้นหมี่ก็ได้เป็นบะหมี่เหลืองครับบะ หมี่ขาหมูเคยกินไหม เออผม เอาจริงๆผมก็ไม่เคยทานเหมือนกันนะเคยกิน แต่ขาหมูกับข้าวธรรมดานี่แหละเขาบอกว่าราคาไม่แพงนะเอาจริงๆน่าจะเริ่มต้นที่สักประมาณหกสิบหรือไม่ก็ห้าสิบลักษณะแบบอาอ๋อโอ้ อุ้ยยัง ไม่เคย กินเป็นบะหมี่ อ่าค่ะยังเลยเออ อ่า
ราคาทั่ว ไปนี่แหละไปลองทานกันดูนะครับขาหมูเขามีถั่วลิสงด้วยไอ้ถั่วลิสงนี่แหละเป็นทีเด็ดจริง ราคา ทั่วไป

หลายคนอาจจะเคยทานข้าวขาหมูที่เขาทานแก้มกับอะไรพวกผักกาดดอง อ่า
พวกพริกกระเทียมแต่ที่นี่เขามีถั่วลิสงด้วย
มันจะมันๆกรึบๆหน่อยนะฮะ เขาบอกว่าอร่อยทุกเมนูลองไปทานกันได้นะครับกับ โอ้
ร้านนี้เรียกว่าอร่อยระดับราชาจริงๆนะครับกับราชาเตี๋ยวเนื้อนะจ๊ะ
ไปกันได้นะฮะร้านนี้เขาเปิดทุกวันฮะแปดโมงครึ่งจนถึงยี่สิบสามนาฬิกาก็คือห้าทุ่มนั่นเองคร บ อยู่อุดั ม
ศุกร์ยี่สิบห้ากรุงเทพนี่เองค่ะ
อ่านไปน้ำลายก็ไหลไป เอาจริงนะ มันน่าทานน่ากินจริง
จริงครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้มันมีหนังอวตารออกมาแล้ว
แต่เดี๋ยวผมพาไปดูคนนี้เขา cover อวตารแต่ว่าเขาไปเจอกับเจ้าถิ่น

ตัวนี้บ่อย แล้ววันนี้มาแบบผิดแปลกไปตัวเนี้ยไอ้เจ้าสุนัขตัวนี้มันก็เลยงงว่า
คือใครกันแน่ หรือจะหอน เออแล้วแต่งตัวแบบนี้ จะเห่า งงไปหมด
ล้างจาน อาจารย์ทำได้ทุกอย่าง

รายละเอียด อ๋อนี่นี่คนอื่นเป็นแบบนี้

ได้รางวัลใช่ไหมคะ เออดีดี

ก่อนไปเช็คก่อนแฟนซีปีใหม่ก็มักจะมีแบบนี้

ปกติเนี่ยเวลาเราได้ยินเพลงแอลลันปัดลันปัดลันปัด
เรามักจะลุกเต้นใช่ไหม แต่ดูน้องคนนี้บอกเลยว่าลีลาเด็ดไม่แพ้กันครับ ใช่
โหเป็นไงล่ะฮะแอลเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
เดี๋ยวจะมีตอนที่น้องเขายืนด้วยนะบอกเลยว่าโอ้โหเอวหวานจริงเลยน้องคนนี้
เรียกได้ว่าเพลงนี้เวลาที่มันขึ้นมาเนี่ยใครก็ต้องลุก

ต้องดูดิตอนนี้ขนาดนั่งอยู่ดิ

แล้วเดี๋ยวดูตอนลุกว่าจะขนาดไหน

เฮ้ยเฮ้ยชึบโอ้โหเป็นไง โอ้
น้นเลยครับคุณผู้ชม เออน่ารัก

คือตอนแรกเหมือนคงเกรงใจ

นะเอาจริงเพลงนี้ก็ดีเหมือนกัน

คุณผู้ชมครับพักเรื่องเอวลั่นปัดเดี๋ยวช่วงหน้า
ผมพาไปดูเบื้องหลังกว่าจะได้มาแต่ละเทปสะบัดทั่วไทยโอ้โห
บุกป่าฝ่าดงสนุกสนานมาก
มันจะลุยมันจะบุกขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้ใน
คู่กัดสะบัดข่าว
มาครับกลับมาช่วงนี้รายการคู่กัดสะบัดข่าวของเราเนี่ยมีสกู๊ปสะบัดทั่วไทยมาตั้งแต่ต้นปีเลย
รวมแล้วก็น่าจะหกสิบกว่าตอนเยอะมากเลยทีเดียวใช่ไหมฮะ
นี่ไงคุณถึงไม่กลับบ้านกลับช่องเลยไง
แต่ทำงานตั้งใจทำงานเต็มที่
ใช่ฮะไม่เคยได้กลับบ้านเลยแต่ว่าปีหน้าจะมีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน

ต่อ ทำตัวน้อยใจหน้าจอ นี่และที่สำ
ใช่เดี๋ยวให้ไปดูภาพเบื้องหลังดีกว่าว่ากว่าจะมาเป็นสกรูปนี้เนี่ยมันยากลำบากขนาดไหนครับ
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะคุณผู้ชมว่ากว่าจะมาเป็นพิธีกรคู่กัดสะบัดข่าวแล้วก็นี่สะบัดทั่วไทย
เริ่มจากมาเป็นเด็กถือไฟก่อน นี่เป็นเด็กถือไฟก่อน
เราต้องไต่เต้าฮะ เออเราต้องมีการไต่เต้า เออ
เริ่มจากนี่เลยถือไฟก่อนแล้วถึงจะผ่านโปร
อ๋อเหรอคะ พอผ่านโปรแล้วก็ได้เป็นพิธีกร
นี่ไงเวลาไปไหนใครก็บอกคุณชอบหน้ามืด
คุณไม่ส่องไฟให้ตัวเองเลยไปส่องไฟแต่อย่างอื่น
นั่นแหละสิฮะนี่แต่ล้อเล่นอันนี้อันนี้แบบว่าช่วยคือคนไม่พอ
ถ้ำเพชรโพทองจังหวัดสระแก้วบรรยากาศข้างในนี่
นี่ ไอ้ตอนแรกที่ถือไฟน่าจะถือเข้ามาด้วยในนี้ มืดเลย
ลืม เลยเดินมาตัวเปล่าเดินมาตัวปลิวเลย นี่ฮะโอ้ โห ในถ้ำนี่บรรยากาศสวยมาก อันนี้ขึ้นไปตอนที่จะ โรย ตัวนะฮะ เราก็เดินทำไมอะ เห็นไหมล่ะ เท้า โอ คำว่า ใส่เสื้อ แขนยาวดีกว่าดีกว่า
ขึ้นไป ตากล้องน่าสงสาร มากนี่เพราะ ว่ามันหนักครับมัน เออกล้อง มันหนัก กว่าจะ ขึ้นไปถึงใช่ ฮะ นี่แต่ ผมไปนี่ แบบนี้แล้วก็มีการ ผูกเชือกแล้วก็ โรยตัวลงมาฮะ สูง มากอันนี้ผมจำไม่ได้ตึกน่าจะ ประมาณเจ็ด แปดชั้นใช่ แล้ว หน้าผาเนี่ย มีความลื่น มากกว่าจะลงมา ได้ตรงนี้ก็ น่าใส่แขน สั้นมาคือ ระหว่างทาง เนี่ยมันก็จะมียุงมีแมลงแล้วก็ มีต้นไม้ที่แหลมๆอันนี้คือ พี่เขา set เชือกนะฮะ เตรียมที่จะโรยตัวลงไปข้างล่าง ด้วยโอ้ ยโรยลง มา แล้วโคตรเสียว เลยครับคุณผู้ชมครับ บอกเลยอ๋ออ๋อ โอ้ยลงมาได้ด้วยนี่ความ สูงสามสิบ เมตรครับ ส่วน นี้เป็นภายใน ถ้ำเหรอ ทำไมอะ อ๋อต้องถือกล้องด้วยใช่ไหม โอ้เหรอเหรอประมาณตึกเจ็ดแปดชั้นอืมอุ้ยกลัว ตรงนี้เนี่ยมันมืดแล้วฮะ ความสูงสี่สิบโอ้โฮ
อย่างนี้ได้ง่ายนะเพราะว่าทุกกระบวนการต้องมีผู้ที่เชี่ยวชาญและชำนาญการอยู่ด้วยเสมอถูกไหม
อะไรบางอย่างเขาจะได้แบบช่วยกันนะครับ
ก็มี safety นะครับไม่ได้แบบว่าโรยมามือเปล่า
ภาพนี้ดิให้ผมถามคำนึงความรู้สึกคุณตอนนั้นยังไง

คืออาจจะเป็นเทคสุดท้ายแล้วของซีนนี้
จะได้ไปถ่ายซีนอื่น

ก็สนุกเหมือนกันแต่ละด่านนี่ก็เสียวเหมือนกัน
อันนี้เป็นจักรยานจักรยานอากาศ

อันนี้แนะนำว่าไปแล้วสนุกมากจริงๆนะฮะ
เป็นพิธีกรนอกจากอ่านข่าวหน้าสตูแล้วเนี่ย
ไปออกข้างนอกเนี่ยเขาให้ทำอะไรต้องทำให้ได้

โรย ตัว อุ๊ยอันนี้น่า กลัวนะ มันเหมือนทิ้งตัวลงมาเลยอะ โอ้ อันนี้เสี่ยว มากใช่ด่านทาซานโอ้โฮค่ะ ใช่

ใช่เดี๋ยวมีเบื้องหลังแบบมีเสียงไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงฮะ
สอง สาม โอ้ยต้นไม้
เฮ้ยคุณจูด้ง เสียงผู้หญิงนี่แหละ

ครับ กรี๊ดสาวแตกเลยครับ กรี๊ดสาวแตกเลยนะคะ มีสาวที่ไหนมากรี๊ดให้คุณ

เหงื่อ อ่า แต่ว่าให้ โอ้เหงื่อเนาะ โอ้ สุด
ไปดูอีกอันหนึ่งไหมมันจะเป็นการเดินป่าเหมือนกันแต่ว่าก่อนจะขึ้นไปนี่

ใช่แล้วเดินต่อไปอีกไกลมากแล้วเส้นทางคือยากลำบากจริงๆฮะ
การถ่ายทำเนี่ยไม่ใช่ว่าเดินไปปุ๊บแล้วได้ถ่ายเลย
มันต้องผ่านด่านอะไรมากมายอันนี้เดินป่าเฮ้ยเดินไปเจอ

เออเขาว่าอย่างนั้น แล้วนี่ คือ เออแต่ว่ากว่า นี้ต้นไม้มีอายุหลายร้อยปี
แต่ว่ากว่าจะไปถึงกว่าจะไปเห็นวิวแบบนี้

เพราะว่าไส้กับหัวใจปอดสลับที่กันไปหมด

นอกจากกล้องที่ไหลมาอยู่รวมกันแล้ว
อาหารก็ไหลมาอยู่รวมกันด้วย

กว่าจะได้แต่ละเทปยากลำบากจริงๆคุณผู้ชมครับโอ้โหแต่ว่าวิวข้างบนเนี่ยสวยงาม
อันนี้เป็นข้างบนเขาหัวหมวกครับดูอันนี้อันตรายนะฮะอันนี้แต่ว่าพวกเราก็ safety ครับ
ถ่ายกันอย่างระมัดระวังนะครับนี่ถ้าล่วงไปนี่ก็ขิดเลยทีเดียว
แต่ว่าทุกคนก็ตั้งใจและปลอดภัยดีนะคะ ใช่แต่ว่าอันนี้ต้องติดตามปีหน้า
อันนี้เรายังไม่ ได้ on air นี่ข้างบนเป็น นักแสดงนี่ อ๋อเหรอ อันนี้ คุณขึ้นไปทำอะไรคะเนี่ย
ยืดเส้นยืดสายครับ ลำไทยเก๊ก ยืดเส้นยืดสาย โอ้ ไม่ธรรมดาหรอกหนุ่มคนนี้
เออแต่ว่าจะได้เห็นปีหน้าถูกปีหน้านะถ้าใครอยากดูภาพมันมันแบบนี้ติดตามเลยนะครับ
สบัดทั่วไทยนะครับครับ อะคุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องของการล้างมือกันหน่อย ค่ะ
มันก็ยังจำเป็นอยู่นะในยุคนี้สมัยนี้แต่ถามคำเด็ดล้างมือยังไง
ให้โลกนี้จดจำคุณไปทั้งชีวิต ล้างแบบนี้แล้วล้างยังไงล่ะ โอ้โหต้องขนาดนั้น
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
มาค่ะ เรื่องล้างไม้ล้างมือนี่สำคัญนะทั้งสองท่านถูกต้อง ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับอย่าให้พร่องอย่าให้ขาดเรื่องการล้างมือเพราะเป็นเรื่องของสุขอนามัย
ไปดูน้องคนนี้หน่อยเขาสอนล้างมือสอนล้างมือยังไงให้โลกจำฮะ
อะเนี่ยล้างมือยังไงให้โลกจำเรียกได้ว่าล้างทีสั่นสะเทือนไปทั้งตัว
ดูโยก น่ารักจริงน้องไปรู้จักกันหน่อยน้อง
คนนี้ชื่อน้องฮานะอายุสองขวบสิบเอ็ดเดือนอุ้ยน่ารักสองขวบเนี่ยนะ
โอ้โหรู้จักล้างไม้ล้างมือแหมกล้าแสดงออกซะด้วย เยี่ยมมากเลย
วันนี้เราลากันไปด้วยภาพน้องแมวแสนสนครับ
รายการต่อไปนะครับเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่หมดเวลา

ช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ